ร้อยสี่สิบสอง นี่คนนะไม่ใช่

แปดสิบสอง อ๋อแปดสิบสองเห็นยายสุขภาพดีนะเดินคล่องแคล่วขาเขือไม่ปวดบ้างเหรอเนี่ย ปวดลูก
เอ้ยใครจะได้รู้ว่าชอมเป็นแช้ง

ระวังมันน่ากลัว เออ
เอางี้อยากกินหน่อไม้ ไม่ต้องไป อยากกินหน่อไม้

ขายฮะ จริงฮะ ไม่แพง จริงหรือเปล่าเนี่ย แพงหรือเปล่า ยายไม่ค่อยมีตังค์นะ
มันไม่ใช่ปัญหาหรอกไอ้ตรงนั้นน่ะ ไม่แก่ ของยายเออ
นะมีอะไรแบบหน่อมงหน่อไม้

ราคาไม่แพงของผม ถูก ผมถูกกว่า ใช่ คุณยายดู เอาลองดู ไม่แพง โอ้โหไม่ได้เก่ง ถูกกว่าเหรอ เฮ้ยอันไหนถูกสุดแน่ อันนี้ ถูกสุด นี่ไงถูกสุดอันนี้ถูกสุดนี่นี่นี่ อันนี้กับยา

ถูกกว่าครับ อันนี้ถูกสุด สรุปว่าหน่อไม้สามอันเนี่ยอันไหนถูกที่สุด นี่คือหน่อไม้ลวก
เส้นต้มในน้ำเกลือนะฮะ ค่ะ
กรัม ราคาถูกไม่แพงครับผม ค่ะ
อันนี้ดอกไม้ดองเปรี้ยวสองร้อยกรัมราคาถูกที่สุด
ของผมหน่อไม้ต้มในน้ำเกลือครับผมสองร้อยกรัมเหมือนกัน

คุณยายเชิญครับไปขุดหน่อไม้ต่อยาย

หน่อไม้ลวกหน่อไม้ดองหน่อไม้ฝอย
หน่อไม้ดองนี่ชอบมากเลยผัดกับแบบกะเพรานะ
กะเพราใส่ไก่นะพี่อินนะ น้ำลายไหล

ใช่ค่ะมันดูประเภทหน่อไม้อะค่ะ

อันนี้ไปทำซุปได้ซุปหน่อไม้อะไรพวกนี้ อ่า ใช่

อ้าวไหนบอกว่าเงินไม่มีผล

เป๊กเป๊กจี้จุดน่ะ

ไม่ได้จี้จุดเนี่ยเตือนนะเตือนพี่อินนะรักพี่อินนะ

หน่อไม้เลยที่มันโผล่มาจากดินเลยอะ
ถ้าห้าหมื่นไม่ได้จะจำหน่อไม้ไปตลอดชีวิตเลยอะ เออ
และเป๊กจะเฉลยที่อันแรก
ราคาตั้งต้นในข้อ ห้าหมื่น นี้หน่อไม้ ลวก เส้นต้มน้ำเกลือจากสมาร์ทเชฟที่พี่อินเลือกข้อนี้ค่ะ ขอให้ โชคดี

ที่ หน่อไม้ดองกิ้งก่องแก้ว ต้องแพงกว่า

งกว่าแพงกว่า เอาล่ะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก

ต้องเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเท่านั้นนะถึงจะได้ห้าหมื่นไปได้พี่อินจ๋า

และหน่อไม้ฝอยต้มในน้ำเกลือที่เอามาผัดไข่อร่อยอร่อย
แต่ตอนนี้หน้าพี่อินไม่อร่อย

เฮ้ยเฮ้ย
หน่อไม้ลวกนี่ค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

โอ้ย ทีม

พี่อินตอนนี้ผ่านข้อที่เจ็ดมาแล้วค่ะ

ถ้าเกิดว่า อันต่อไปตอบผิดได้ได้กี่บาท

แต่ถ้าทายผิดกลับบ้านมือเปล่าทิ้งห้าหมื่นไปเลย

ระหว่าง สองหมื่นห้าพัน และระหว่าง หนึ่งแสน

แสนหนึ่งกับสองหมื่นห้า

ไป พูดแบบเห็ดเพาะว่า

อยากไปต่อค่ะ อ้าว ถ้าไปต่อค่ะ

พี่อินพี่อินบูโดกัน

ตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีเงินแสนอยู่ไม่ไกลค่ะ
กับคำถามที่ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ เอาล่ะสิเมื่อคุณอินบูโดกันเดินทางมาถึงข้อแจ็คพอตเงินแสน
ไม่ไกลเกินเอื้อมขึ้นอยู่กับคำถามข้อนี้คุณอินจะคว้าเงินแสนหรือเงินศูนย์ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ หิวข้าวอะหิวข้าวอะ ไม่พักเบรกกินข้าวก่อนอะไรก่อน โว้ย ตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวตอบข้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้กิน ข้าว ตอนนี้ถึงเบรกไปก็กินอะไรไม่ลงหรอก เพราะว่า ตอนนี้คำถามมัน ประปรายอยู่ในหัวแล้วชอบทานน้ำพริกไหมฮะ อ่าถ้าชอบทานน้ำพริกตั้ง อลินอลินกำลังหนัก หิวเฮ้ยทำไมมันตึก ตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก ชอบค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งแสนบาทของพี่อิน
และนี่ก็คือคำถามข้อเงินแสนของคุณอินบูโดกัน
ที่บอกได้เลยว่าตอนนี้หายใจไม่ทั่วท้องเหงื่อตกกันเลยทีเดียว
คุณอินจะตอบถูกแจ็คพอตแตกหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันเลยครับ